กับทีมงานของคณะลิเกดังสอนรามน้ำเพชร
ปรากฏว่าโอ้โหแม่ยกแฟนคลับไม่สบายใจ นะฮะ ใช่
ต่อให้ตัวคุณสอนรามน้ำเพชรไม่อยู่ในที่เกิดเหตุก็ตาม
นี่แหละครับตีสองครับตีสองของสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
รถกระบะบรรทุกต่างด้าวฝ่าไฟแดงเนี่ยพุ่งไปชนรถของนักแสดงคณะลิเกสอนรามน้ำเพชร
แล้วแล้วที่ตามมาหลังจากนั้นที่ช็อกไม่หายก็คือ
คนต่างด้าวที่อยู่ในรถอะโอ้โหโควิดสอง เป็นโควิดซะสองคน โอ้โห
จุดเกิดเหตุนะครับอยู่ที่สี่แยกคุ้งสำเภาถนนผลโยธินหมู่สาม
ตะบนคุ้งสำเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏ
ตำรวจไปกู้ภัยไปไปช่วยเหลือไปเจอกระบะโตโยต้าทะเบียนบ่อใบไม้ลอลิงสี่สองแปดห้ากำแพงเพชรนะฮะ
คือโครงหลังคาหลุดออกไปเลยด้านหน้ามีรอยชนยุบกระจกแตก
ในรถกระบะมีกระเป๋าสัมภาระเพียบหลายใบเลยสิ่งของรองเท้าตกเกลื่อนไปหมดนะครับ
แต่ไม่เจอคนขับรถนะคาดว่าจะหนีไปแล้วล่ะ
แต่ว่าพบชาวเมียนมาสองรายนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บพยายามจะวิ่งหนี
เจ้าหน้าที่ก็ไปตามตัวมาได้ ห่างออกไปประมาณสิบเมตร
เจอรถกระบะสี่ประตูทะเบียนเก้ากไก่กไก่เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดกรุงเทพมหานคร
สภาพชนกับเสาไฟส่องสว่างคือเสาไฟหักกับชนแรงแค่ไหนลองคิดดู
ตกลงไปในร่องน้ำลักษณะหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้ฮะ
ด้านซ้ายถูกชนจนยุบยุบไปครึ่งคัน

ส่วนคนขับคือนายปรัชญาบัวหลวงอายุ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวผู้บาดเจ็บนะครับส่งสองโรงพยาบาลเพราะคนบาดเจ็บเยอะ
คือไปพบว่าเป็นชาวเมียนมาสิบสามรายนะฮะนอกจากนี้นะครับ
จากการตรวจสอบนะครับเบื้องต้นทราบว่ารถกระบะสี่ประตูคันสีแดงเนี่ยนะครับ
คันที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นนักแสดงคณะลิเกสอนรามน้ำเพชรครับ
ชื่อคุณปรัชญาบัวหลวงส่วนผู้เสียชีวิตเป็นแม่ของเขานะฮะ
หลังจากเอาศพออกมาโอ้โหคุณผู้ชม ลูกร้องไห้กอดศพแม่เนี่ยครับ
จะขาดใจซะให้ได้ นายปรัชญาเล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะจะไป คือเดินทางอะครับ
จากงานแสดงที่วัดหนองขุนชาติอำเภอหนองฉางอุทัยธานี
ข้ามสะพานมโนลมอุทัยใช่ไหมจะมุ่งหน้าพระนครศรีอยุธยา
มากันสี่คนเขาเนี่ยขับน้องสาวนั่งข้างแม่นะฮะ
กับคนที่ทำเสื้อผ้าให้คณะลิเกนั่งข้างหลัง
ส่วนนะครับพอมาถึงสี่แยกจู่ครับมีรถกระบะติดโครงหลังคาสูง
ฝ่าไฟแดงมาชน เข้าด้านซ้ายเต็มๆเลยนะฮะ โอ้
รถของเขาเนี่ยกระเด็นตกร่องน้ำแล้วก็มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
นี่นี่ข้างขวาคือไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุหรอกแต่คนก็ต้องไปถาม
หัวหน้าคณะพระเอกของคณะเนี่ยว่ายังไงนี่สอนรามน้ำเพชรรูปหล่อเนี่ยนะ
เอานายเฉลียวนายเฉลียวพนักงานเวทีของคณะลิเกสอนรามน้ำเพชรนะครับ
ขับรถตามมาเล่าก่อนบอกว่าหลังเกิดเหตุเห็นแล้วโอ้โหต่างด้าวนั่งเรียง
กันสักสิบห้าคนได้ส่วนคนขับรถกระบะนะครับที่บรรทุกชาวเมียนมา
วีดีโอคอลคุยกับเมื่อกี้ฮะคุณสอนรามน้ำเพชรนะครับ

คือเขาบอกว่ารถของเขาเนี่ยก็ขับมาตามติดติดแหละนะ
รู้สึกช็อกมากช็อกกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
เพราะคุณแม่ของพี่เอสคือคนขับรถเมื่อกี้
คือเป็นหนึ่งในพระเอกลิเกคณะเดียวกันเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
โดยร่างคุณแม่ของพี่เอสเนี่ยถูกนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดที่จังหวัดพิจิตร
แล้ววันนี้จะสวดอภิษฐรรมเป็นคืนแรก
แล้วก็จะชาปนกิจนะครับวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้
ส่วนตัวก็ได้ช่วยเหลือเรื่องของการจัดงานศพไปบางส่วนแล้ว
สอนรามน้ำเพชรฝากขอบคุณนะครับทั้งแม่ยกทั้งแฟนคลับนะฮะ
แล้วก็บอกเลยว่าไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
จนเกิด ความ สูญเสียแบบนี้อีกครับ แสดงความ เสียใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้ ตกใจอะครับพี่คืออุบัติเหตุแต่ว่าเราไม่ได้อยากให้เกิดการสูญเสียแบบนี้
ไปถึงตรงแยกที่เกิดเหตุพอดีพอดีเลยก็ ก็เลย รีบไปดูแบบจอดรถแล้วก็ลงไปดูอะไรอย่างเงี้ยครับคุณแม่ของของพี่เอสก็มาเสียชีวิตตรงจุดเกิดเหตุเลยครับ ทุกคนก็เข้าไปกอดแล้วก็บอกพี่ เออตั้งสตินะพี่ใจเย็นๆเข้มแข็งไว้ ค่ะอืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราเสี่ยงทุกวันเพราะว่าเราต้องเดินทาง
เราอยู่บน รถทุกวันเลย ไป ต่าง จังหวัดอืมค่ะ อืม
เราไม่ ประมาท แต่คนอื่นประมาทอืม
ใช่ครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ทุกคนที่แสดงความเสียใจ
แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้กับครอบครัวบัวหลวง นะครับ ครอบครัวของพี่เอสปราชญานะครับ ตอนนี้นะครับกำลังใจก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้ครอบครัว อืม
ของพี่เอฟผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปได้นะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านมากๆ